พิธีเทศมหาชาติเป็นประเพณีน้อมรำลึกถึงเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร
เพื่อบำเพ็ญบารมีครั้งยิ่งใหญ่ คือทานบารมี ศีลบารมี และปัญญาบารมี
พิธีเทศมหาชาตินั้นเมื่อเริ่มเทศแล้วจะเทศต่อเนื่องไปจนสุดสิบสามกัน
ชาวพุทธเชื่อว่าหากตั้งใจฟังจบทั้งหมดในวันเดียวจะได้พบพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ในอนาคต
ชาวบ้านจะแบ่งกันเป็นเจ้าภาพ กันของผู้ใดก็จะถวายเครื่องกันแก่พระสงฆ์ผู้เทศในกันนั้นๆ
เครื่องกันประกอบด้วยอาหารและผลไม้เช่นกล้วยทั้งเครือมะพร้าวทั้งทลายและอ้อยทั้งต้น
ตามสมมุติว่าอยู่ในเขาวงกต แต่ที่สำคัญคือมีผ้าไตรกับปัจจัยคือเงินตราตามธรรมเนียม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน